เรื่องของโควิดสิบเก้าคนที่อยากฉีดวัคซีนก็อยากฉีด

ดาบตำรวจท่านนี้เลยพลีชีพ
พลีชีพด้วยการที่เดี๋ยวไม่ได้ตายนะ
พลีชีพด้วยการแต่งกายเป็นผู้หญิง

แล้วก็ทำให้เพื่อนตำรวจไม่กลัวการฉีดวัคซีน

พี่ดาบแต่งเป็นสีสันหรืออินเนอร์

ไม่เขามีเมีย เนี่ยชุดเมียมาใส่ เอาเหรอ

เป็นบรรยากาศที่อาคาร
ผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลประจวบคีรีขันนะครับ
ที่มีตำรวจครูแล้วก็ประชาชนมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด๑๙

แต่ที่สะดุดตาและเรียกเสียงฮือฮาฮือฮา
แล้วก็รอยยิ้มได้นะฮะกับคนที่มีมาฉีดวัคซีนคือ
มีคนนึงเนี่ยลักษณะคล้ายสาวประเภท
ท่านนี้ฮะแหมแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาเชียว
จะมาฉีดวัคซีนกับเขาด้วยเอาวัดความดันหน่อยนะคะ

แต่เมื่อสอบถามไปคือ
ขอโทษนะครับผมเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานอยู่ที่ประจวบคลีขัน
ผมชื่อดาบตำรวจมานิดเสนจางอายุสามสิบเจ็ดปี
เอาเสื้อผ้าเมียมาใส่ฮะมาแต่งหญิงเนี่ยมาฉีดวัคซีน
สร้างความประหลาดใจแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เพราะไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจจริงเป็นจริงครับ
ดาบตำรวจมานิดเนี่ยเล่าบอกว่าแนวคิดนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจ
มาจากรุ่นพี่ตำรวจในที่ทำงานคือพี่เขาเนี่ยกลัวเข็ม
แล้วก็ เครียด วิตกกังวลแล้วก็ไม่มั่นใจกับแหมข่าววัคซีน อืมเออเหรอ

เออนะฮะก็เกรงว่าจะได้รับผลข้างเคียงบ้างอะไรบ้างแบบนี้
จึงหาวิธีจะทำยังไงทำยังไงนะให้รุ่นพี่เนี่ยเข้าใจว่า
ฉีดวัคซีนมันไม่น่ากลัวนะครับ
จากนั้นนะฮะก็เอาชุดภรรยาที่ใส่นะฮะหลังจากแต่งงาน
แล้วภรรยาไม่ได้ใช้แล้วนะครับนำมาสวมใส่เพื่อสร้างรอยยิ้ม
สร้างกำลังใจให้กับเพื่อนพี่ตำรวจมีกำลังใจ
แล้วอย่าไปกลัวการฉีดวัคซีนหน้าหวานจริงนะจ๊ะ
อืมสวยนะ
พี่คนหนึ่งที่เป็นตำรวจอยู่ใน ที่ทำงานเดียวกันนะครับ
ค่อนข้างที่จะมีการวิตกกังวลมากนะครับ ค่อนข้างที่จะเครียดนอนไม่หลับ
ก็ปรึกษาผม ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราทำยังไงดีให้
ให้คนใกล้ตัวเรารู้สึกผ่อนคลายนะครับว่าการฉีดวัคซีนคือ
ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะครับไม่ว่ามันจะ มีผล
ข้างเคียงหรือไม่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ความรับผิดชอบต่อสังคมที่เรามีโอกาสแล้วเราเป็นบุคลากรส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้อง
คุกคีกับประชาชนนะครับก็เลยรู้สึกว่าเราทำยังไงดีให้
ให้มันมีความน่ารักให้มันรู้สึกว่าเป็นสีสันให้คนที่รอบข้างเรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายได้นะครับ
ก็เลยคิดว่าเออแต่งตัวแบบนี้ดีกว่าไหม มันจะสร้างความผ่อนคลายให้กับเขาได้นะครับ
แล้วก็ตัวเราเองด้วยก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันรู้สึกว่ามันสนุกมันมาด้วยความสนุก
แล้วก็เป็นหน้าที่ที่มันต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
เยี่ยมค่ะ ดาบมานิดครับ เมื่อกี้ที่ผมแซวไปตอนต้นผมขอโทษนะครับ
จับเขาเลยฮะ ดูจากมือแล้วก็ตรงกล้ามแขนแล้ว
ผมขอโทษจริงฮะที่หยอกดาบไปนะฮะ
นักข่าวก็ถามบอกว่าเป็นตำรวจแต่งชุดนี้อายไหมล่ะพี่

แต่ด้วยหน้าที่คือเขาคิดลึกไง
คือเขาต้องทำงานเจอคนฉะนั้นตัวเขาต้องปลอดภัยก่อน

ที่สำคัญคืออยากให้เพื่อนตำรวจ
มีความมั่นใจในการฉีดวัคซีนนะครับ

เดี๋ยวถ้าผมจะฉีดวัคซีนเนี่ยวันนี้ผมเริ่มกลัวเข็มขึ้นมาแล้ว

ผมอยากจะให้พี่ต้นเนี่ยทำแบบดาบมานิดเนี่ย
เป็นกำลังใจผมหน่อยได้ไหมตอนฉีดฮะ
ให้ผมใส่ชุดแบบพี่เขาเหรอ โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยฮะ ใช่ครับพี่
รับรองว่ายามไม่ให้เข้าแน่ ไปไหน
แล้วอยากให้เห็นนะว่าใส่ชุดนี้ไปจ่ายตลาดด้วย